ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องชี้แจงนะคะ
อยากได้ความชัดเจนและข้อเท็จจริง

ภาพเสาไฟกินรีที่สวยงาม
แล้วก็มีการติดตั้งถี่มากเลยนะคะ

ตามข่าวเนี่ยก็คือใช้งบประมาณไปตรงนี้เนี่ยนะคะ
ล้านบาท โอ้โหงบหนักมากนะ

ทำไมต้องขนาดนี้เลยเหรอนะคะ
เป็นผู้ที่ออกมาเปิดประเด็นโพสต์เรื่องนี้นะคะ
สำหรับโครงการเสาไฟกินรี

ของอบตราชาเทวะบางพลีสมุทรปราการ
ก็แบ่งเป็น เจ็ด โครงการตั้งแต่ปี หกสอง ถึง หก
แล้วก็มีบริษัทรับเหมาเพียงรายเดียว
ติดตั้งเสาไฟ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น
เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยงบอยู่ที่ต้นหนึ่งเกือบแสนนะคะ เอ่อ เก้าหมื่น ครับ
เขาก็เลยสงสัยว่าสูงไปไหมราคานี้
แล้วก็ถ้าผู้รับเหมารายเดียวบริษัทเดียว
ได้งบไปหกร้อยกว่าล้านมันเยอะมากนะฮะ
มันผูกขาดหรือเปล่าแล้วตรงนั้นที่ติดตั้ง
มันก็เป็นแค่ซอยเล็กถนนลูกรังด้วย
คือถ้าจะว่ากันไปถนนทำถนนก่อนดีไหมใช่ไหมคะ

คือคำถามมันมาเยอะไปหมดพอเห็นภาพแบบนี้นะคะ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ท่านก็ให้ข้อมูลว่าทราบแล้วนะคะเรื่องนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้หน่วยงานท้องถิ่นตรวจสอบข้อเท็จจริง

ทางอบตราชาเทวะจะชี้แจงเรื่องนี้

ข่าวเย็นไทยรัฐจะนำมาเสนอว่า
ทางอบตราชาเทวะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
อย่างที่คุณวราพรพูดจริงทำถนนก่อนดีกว่าไหม

พอมันมีประเด็นเรื่องเสาไฟขึ้นมาเนี่ยนะคะ
มันก็มีต่อค่ะคุณสืบสกุล

เสาไฟประติมากรรมนะคะ
ที่อบตหนองปลือจังหวัดสมุทรปราการ

เป็นสองส่วนคุณถ้าถามว่าสวยไหมสวย

ไม่ต้องคงค่ะเยอะเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่า

ทางเพจเนี่ยเขาไปตรวจสอบข้อมูลลึกลงไป
พบว่านี่คือการติดตั้งเสาไฟกิ่งเดี่ยวสูง แปด เมตร
โซลาเซลโมเดลรูปเครื่องบิน

มูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท

อยู่ที่ต้นละ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาท
โห หนึ่งแสนหกพัน

ทางนายอุดมกลิ่นพวงนายกอบตหนองปลือ
ได้ออกมาชี้แจงค่ะเราไปฟังกันหน่อยค่ะ

ที่ว่าลงตั้งแต่หนึ่งแสนหกพันหรือเท่าไหร่เนี่ยนะ

ในใน บี โอ คิว ของเรามันไม่ถึง
มันแค่เก้าหมื่นสองประมาณเนี้ย
นะครับแต่สเปคของเรามันจะเป็นสเลสค่อนข้างจะหนา
แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางจะใหญ่
ที่ลงกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพลาสติกเป็นไฟเบอร์นะแล้วก็การที่เราจะได้ราคากลางมาเนี่ยเราก็ได้พิจารณาแล้วก็ดูความคุ้มค่าแล้ว
เหตุผลที่ต้องสูงแปดเมตรเพราะอะไรอะ
เพราะว่าต้นไม้ของเราเป็นชุมชน
มีต้นไม้เยอะ แล้วเป็นเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
ถ้ามันเตี้ยเนี่ย มันก็ไปบดต้นไม้ก็บัง
มันก็รับแสงอาทิตย์ไม่ได้
และการทำโครงการขึ้นมาเนี่ยโดยชาวบ้าน
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจในบริบทของพื้นที่ของเรา แต่ชาวบ้านของเราเนี่ยมีความสุขกับ อ่านั่นก็เป็นคำชี้แจงนะคะ
ทางอบตหนองปลือนะคะ เจ้าของพื้นที่ว่าไงคะ ช่วยส่งความคิดเห็นมาทางเพจของไทยรัฐทีวีก็ได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนกัน
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงด้วยนะฮะกับปฏิมากรรมเสาไฟแบบนี้นะครับ